ถนนวิภาวดีรังสิตรถอาจจะติดนิดนึงนะคะ
เพราะว่าตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานี่เองเกิดอุบัติเหตุ ใช่ค่ะ รายงานกันสักนิดนึง สดๆร้อนๆเลย
นะคะใครที่ใช้รถใช้ถนนช่วงนี้เนี่ยนะคะ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพลิกคว่ำแบบนี้สภาพเป็นแบบนี้
หน้าซอยเฉยพ่วงไงคะถนนวิภาวดีรังสิตซอยเก้าค่ะจุดที่เกิดเหตุเป็นคู่ขนานเลนซ้ายสุดใต้สะพานลอย
รถบรรทุกสิบแปดล้อคันนี้สีขาวทะเบียนกรุงเทพ พลิกตะแคงแล้วก็ไปชน
ด้านหน้าถูกชนพังยับเลยค่ะ
ตอนนี้ประสานนะคะประสานรถยกทำการเคลื่อนย้ายต่อไป
นายคำล่าศรีหราชค่ะคนขับให้การว่าตอนนั้นตัวเองเนี่ย
กำลังขับรถไปส่งกระจกจากท่าเรือคลองเตยจะเอาไปส่ง
คือรับจากท่าเรือคลองเตยจะไปส่งที่บางปะอิน
พระนครศรีอยุธยาแต่ระหว่างทางค่ะนี่ไง
อีกหนึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุไม่ได้พักผ่อน อ่อนเพลีย
ก็เลยวูบหลับในลืมตาตื่นมาอีกทีรู้สึกตัวอีกทีค่ะ
รถที่ตัวเองขับมาเนี่ยไปพุ่งชนขอบทาง
พลิกคว่ำสภาพเป็นแบบนี้เบื้องต้นไม่มีคู่กรณีหรอกค่ะ
ก็ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปค่ะ
คนขับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็จะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไป
แต่ว่ารถตอนนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ประสานรถยกมาทำการเคลื่อนย้ายค่ะ